ดูกันหน่อยค่ะเด็กชายวัยหกขวบที่เสียชีวิตอยู่ในรถที่จังหวัดตราด
คือเรื่องนี้มันก็กลับไปกลับมาเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
พ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กก็ปฏิเสธบอกว่าลูกโดนศัยศาสตร์จนตายถูกไหม
ทีนี้พอมีการไปเค้นสอบพ่อเลี้ยงก็รับสารภาพ
ว่าเป็นคนทำร้ายลูกจนตายแล้วล่าสุดนี่พ่อเลี้ยงกลับลำแล้วนะ
ซัดทอดแม่แท้เป็นคนทำ ตรวจสอบเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม นั่นสิฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางผู้การจังหวัดเนี่ย
พลตำรวจตรีปกรณ์มณีปกรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดเนี่ย
เค้นสอบด้วยตัวเองเลยทั้งพ่อเลี้ยงทั้งแม่แท้
แล้วแม่เนี่ยก็รับ สารภาพ ว่าพ่อเลี้ยงหรือว่าปีสองปีสี่ก็รับสารภาพว่าตัวเ
สามีของเธอลงมือทำร้ายลูก
ส่วนเรื่องศัยศาสตร์เนี่ยเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อไม่ให้ชาวบ้าน

แต่เอาจริงคือตำรวจเขาก็ไม่เชื่อตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ
ทีนี้มีการสอบปากคำพ่อเลี้ยงทั้งคืนเลย
มาช่วงประมาณตีสามท้ายที่สุดพ่อเลี้ยงเปิดปาก
รับสารภาพว่าทำร้ายเด็กจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็จนเด็กตาย
พ่อเลี้ยงบอกแบบนี้ว่าตอนประมาณเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งมกราคม
ตอนนั้นจะออกไปดักปู
แต่ว่าลูกเลี้ยงร้องอยู่ข้างจะตามไปด้วย
พ่อเลี้ยงก็รำคาญค่ะจับเด็กเหวี่ยงไปชนกับรถยนต์
แล้วหลังจากนั้นก็เอาตัวเด็กไปนอนในรถ
ส่วนตัวพ่อเลี้ยงเองออกไปหาปูไปจนเช้าเลยค่ะ
ทีนี้มาเปิดประตูรถดูตอนเช้าอ้าวลูกเลี้ยงตายแล้วนะคะ
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าได้เสพยาเสพติดไปก่อนหน้านี้
หอนกับยาด้วยไม่ได้สติด้วยแล้วก็ก่อเหตุ

นี่เป็นจังหวะที่ทีมข่าวเนี่ยถามพ่อเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังจะคุมตัวพ่อเลี้ยงเนี่ย เอ่อแล้วนักข่าวก็จ่อไมค์ถาม ซึ่งทางพ่อ
เลี้ยงเขาบอกว่าคืนวันเกิดเหตุลูกเลี้ยงเซาซีอยากจะไปจับปูด้วยแล้วก็มีการทำของหล่น
ทีนี้ก็เลยหงุดหงิดโมโหพลั้งมือเหวี่ยงลูกจนหัวไปกระแทกล้อ
แล้วก็เอาศอกเอาแขนฟาดไปที่ลูกเลี้ยงอีก
แต่เขาบอกเขาไม่คิดว่าลูกเลี้ยงจะตายนะ
ใช่ค่ะ อืม
ไม่คิดว่าจะรุนแรงแต่ว่าทีนี้เด็กอะ
ทุกอย่างมันก็คือเด็กมันบอบบาง ผมก็ เลยพลั้งมือทำร้ายไป

ที่ว่าผมเบี่ยงเขาแล้วไปโดนกับล้อ
แล้วแรงด้วยเพราะว่าเขาตัวเล็กไง เราตัวใหญ่
ให้เขานอนไปเขาก็ขยับตัวนอนนะ
ก็เห็นว่าเออเขายังขยับตัวไม่เป็นไร

ยังไม่รู้มารู้ตอนเช้าแล้วเก้าโมงสิบโมงแล้ว
ก็รู้ว่าเด็กตัวเล็กผมก็เหวี่ยงแรงด้วย
แต่คือเขาบอกว่าเขาพลั้งมือไปนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพแหลมงอบก็เอาตัวพ่อเลี้ยงไปทำแผน
ตรงจุดที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ที่หมู่บ้านแหลมทองหลางเนี่ยนะ
ชาวบ้านมารอดูการทำแผนด้วยนะ

ใช่ฮะส่วนผลการชนะสูตรศพของเด็กชายวัยหกขวบเนี่ยนะฮะ

และจากการเอ็กซาเรย์ร่างกายพบว่ากระโหลกด้านบนข้างขวามีรอยร้าวแล้วก็ยุบนะครับ
แขนซ้ายหักลักษณะคือหักนานแล้ว

ส่วนขาทั้งสองข้างหักจนผิดรูปเช่นเดียวกับแขนนี่แหละครับ
ก็คือจริงแล้วมันก็สอดคล้องกับกรณีที่ชาวบ้าน

บอกว่าเห็นเด็กแต่ก่อนเด็กก็มีร่างกายปกติ
แล้วแต่ผ่านไปไม่กี่เดือนเอาเด็กเหมือนขาเบี้ยวเหมือนแขนหัก
เหมือนเป็นแผลตามร่างกายอะไรแบบนี้นะฮะ
ก็ยังสงสัยอยู่ว่าพ่อเลี้ยงกับแม่แท้ทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
มันก็ตรงกันคุณผลชนะสูตรออกมาบอกว่า
โอ้โหเด็กเนี่ยแขนหักมาก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่ได้ส่งรักษานะฮะ
อกจากนี้เจ้าหน้าที่ตรวจปัสสาวะพ่อเลี้ยงนะครับ
เพราะว่ามีสารเสพติดก็ตั้งข้อกล่าวหาแล้วฮะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเสพสารเสพติด

แต่จะเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้ง
ถ้าพบว่าใครกระทำผิดอีกจับไม่เลี้ยงเหมือนกัน
ใช่นะฮะคือต้องไปตรวจสอบหมดเลย
ใช่ฮะทีนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่สอบถามชาวบ้าน
แวกใกล้เคียงก็ออกมาพูดแบบนี้ครับ

มีชาวบ้านออกมายืนยันว่าครอบครัวนี้
ลุกคลีอยู่กับวงการศัยศาสตร์จริง
มีการเปิดบ้านรับคนมารักษาถึงที่บ้าน
แต่เพื่อนบ้านไม่อยากจะยุ่งไม่ค่อยอยากจะสูงสิง
เพราะครอบครัวนี้เขาก็ไม่ยุ่งกับใครด้วยนะฮะ

เราไม่รู้เรารู้ได้ว่าเขาเป็นหมอ
พ่อเลี้ยงเขาเนี่ยนะเป็นหมอศัยศาสตร์

ไม่รู้เราไม่เคยหา เราไม่เคยรักษา
แต่เขานับถืออิสลาม Ne.
ก็เป็นคนที่อื่นก็มาหารักตากันมาก
แต่เราไม่เคยไปรักษาบ้านเขาหรอก

ทีนี้คุณผู้ชมคะดูวันนี้กันหน่อยละกันค่ะ
เพราะว่าทางตำรวจเองก็มีการสอบปากคำเพิ่มเติม

ทีนี้เมื่อคืนนี้นะคะระหว่างที่ถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังเนี่ย
ท่าทีของพ่อเลี้ยงก็ค่อนข้างเคร่งเครียดแล้วก็กังวล
ถามว่าได้ขออะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหม

แต่พ่อเลี้ยงกลับคำให้การ
เช้านี้พ่อเลี้ยงบอกว่าไม่ได้ฆ่าลูกเลี้ยง
แต่คนที่ทำเนี่ยคือแม่ของเด็กแม่แท้นี่แหละ

แล้วตัวพ่อเลี้ยงก็รู้สึกผิดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วย

แม่แท้วัยสามสิบหกปี
ตำรวจบอกว่ามีส่วนเกี่ยวกับการฆ่าลูกด้วย
แต่จะไปเข้าข่ายความผิดข้อหาไหนอะไรยังไงเนี่ย
ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างการพิจารณา
แล้วยืนยันด้วยว่าถ้าเกิดว่ามันไปเจอว่าใครมีส่วนเกี่ยวข้อง

แล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้ทาง

จะมีการประชุมความคืบหน้าทางคดีที่สพแหลมงอบ
แล้วเดี๋ยวต้องแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนด้วย

ตำรวจเอาตัวแม่เด็กหลบสื่อนะ

คือเขาเอาไม้แขวนเสื้อที่เคยใช้ตีลูกเนี่ย

อันนี้ก็ต้องสืบสาวต่อไปนะ
แม่แท้มีส่วนทำให้ลูกแท้ตายหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะแล้วก็วันนี้นำตัวพ่อเลี้ยงไปฝากขัง
ต่อสารจังหวัดตราดผลัด แรกนะคะ ครับ